เรื่องต่อไปไปดูเรื่องราวของเด็กน้อย
เด็กวัยประมาณขวบสองขวบ
บางทีเขาจะพูดไม่เป็นประโยคยาว

หรือบางทีเขาอาจจะสื่อสารผ่านท่าทาง
ในการแสดงออกบ่งบอกว่าเขาอยากได้อะไรต้องการ

ก็เลยจะพาไปดูเรื่องราวของหนูน้อยคนนี้
ดูเหมือนว่าหนูเก็บอาการไม่ไหว
ก็เลยต้องแสดงท่าทางออกไปแบบนี้
หอมใหม่ดิ หอมหน่อย
หอมหน่อย อ้าว เอา

ใช่เขาว่ากันว่าเด็กเนี่ยไม่โกหกนะคะ
แล้วอาการแบบนี้หมายความว่ายังไง
หมายความว่าลูกได้กลิ่นอะไรจากพ่อ

นั่นน่ะสิหนูหนูไม่รักษาหน้าพ่อหน่อยเลยเหรอลูก

ทาแป้งไปจะได้หอมไป

ใช่ไหม สงสารลูก น้อง
หน้าน้องดิหน้าเยเกไปเลย

เป็นเรื่องราวแบบคุณพ่อคุณลูกที่เอามาให้ดูกันนะคะ

แต่เด็กเขาไม่รู้เหมือนกันว่าการแสดงอาการแบบนี้ของเขาหมายถึงอะไร
เออบางทีแบบเพิ่งจะได้กลิ่นแบบนี้เพิ่งจะได้รสแบบนี้
จะแสดงอาการออกมาอย่างชัดเจน

เหมือนลูกคุณชิสาตอนเจอหน้าคุณชนะ

คือหน้ากดต่ำสายตาเบิกโลง

เออชอบมองหน้าผมแบบแป

น่ารักน่าเอ็นดูดูแลกันไปนะคะ